แล้วก็ให้รู้คุณค่าหลังจากราคาน้ำมันปรับตัวลดลงต่ำสุดในรอบเจ็ดปี
ทำให้มีการใช้น้ำมันเพิ่มขึ้นในตอนนี้นะครับ
ติดตามเรื่องนี้จากบรรยายงานของคุณนัทนิชาดอนสุวรรณ
ราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ปรับลดลงต่อเนื่องจากปี สองพันห้า
ราคาน้ำมันดิบลดลงต่ำกว่า ห้าสิบ ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรล เป็นครั้งแรกในรอบ หก ปี นับแต่วันที่ สิบสาม มกราคม
จากนั้นทำสถิติต่ำกว่า สี่สิบ ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรลในวันที่ สิบสี่ ธันวาคม โดยเป็นระดับต่ำสุดในรอบ เจ็ด ปี
และการที่อิหร่านจะกลับมาส่งออกน้ำมันดิบเพิ่มขึ้นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า หลังกลุ่มประเทศมหาอำนาจยกเลิกการคว่ำบาตร
ส่งผลให้ราคาน้ำมันขายปลีกในประเทศไทยลดลงไปด้วย
เริ่มต้นปีเมื่อวันที่ สาม มกราคม
แต่เมื่อถึงวันที่ สิบหก ธันวาคม
ส่วนดีเซลเหลือลิตรละ ยี่สิบ บาท ห้าสิบเก้า สตางค์
ลดลง ห้าบาท ห้าสิบ สตางค์ ต่ำสุดในรอบ เจ็ด ปี
สำนักงานนโยบายและแผนพลังงานหรือสนพคาดว่า
ภาพรวมการใช้น้ำมันในปีนี้จะเพิ่มขึ้นจากปีก่อนร้อยละ
หลังช่วง สิบ เดือนแรกของปี มีการใช้น้ำมันสำเร็จรูป สี่หมื่นสองพันเก้าร้อยสามสิบเก้า ล้านลิตร
เพิ่มขึ้นจาก สี่หมื่นสองพันสามร้อย ล้านลิตรในปีที่แล้วร้อยละ
น้ำมันเบนซีนใช้เพิ่มขึ้นถึงร้อยละ สิบสามจุดสอง จากการที่ประชาชน
มาใช้รถยนต์ส่วนตัวมากขึ้น
ส่วนดีเซลใช้เพิ่มเพียงร้อยละ
กระทรวงพลังงานจึงเตรียมส่งสัญญาณให้ประชาชน
ใช้น้ำมันอย่างรู้คุณค่าและผลักดันนโยบายประหยัดพลังงาน
เพราะฉะนั้นต่อไปภาครัฐก็จะพยายามนอกจากติดตามประเมินผลแล้วก็จะส่งสัญญาณ
รณรงค์การประหยัดพลังงานให้เข้มข้นมากยิ่งขึ้น
ก็โชคดีว่าในช่วงปลายปีนี้เราจะมีรถไฟฟ้าเพิ่มสายมากขึ้น
คือรถไฟฟ้าสีม่วงที่จะเริ่มทดลอง เข้าระบบ
ก็อาจจะเป็นช่องทางหนึ่งในการที่จะช่วยทำให้ลดการใช้พลังงาน
ได้บ้างนะครับเราก็จะติดตามประเด็นเหล่านี้ครับ
ผู้อำนวยการสนพคาดว่าการปรับโครงสร้าง
ภาษีรถยนต์ใหม่ในปีหน้าที่ช่วยให้ราคา
ประหยัดพลังงานมีราคาถูก
จะเป็นส่วนสำคัญที่จะช่วยให้เกิดการประหยัดพลังงานมากขึ้น
นอกจากนี้สนพยังร่วมมือกับสภา
ทศไทยจะทำโครงการส่งเสริมระบบบริหารจัดการการขนส่งเพื่อประหยัดพลังงานหรือ แอล ที เอ็ม การตั้งศูนย์ใช้ระบบ ไอ ที เข้ามาประสานงานระบบรถขนส่งเพื่อลดการใช้เชื้อเพลิงภาคขนส่งที่ดำเนินการต่อเนื่องมาแล้ว สองถึงสาม ปี ซึ่งมาตรการเหล่านี้ต้องดำเนินการควบคู่
กับการสร้างนิสัยประหยัดพลังงานอย่างถาวร
จะช่วยส่งเสริมให้เกิดการใช้พลังงานอย่างรู้คุณค่า
และรับมือกับราคาพลังงานขาลงต่อไป
ในช่วง สิบสองถึงสิบแปด เดือนข้างหน้า
ณนิชา ดอนสุวรรณ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน
ราคาน้ำมันที่ปรับตัวลดลงต่ำสุดในรอบเกือบเจ็ดปี
ทำให้ประชาชนมีการนำรถออกมาใช้
และการใช้น้ำมัน สิบ เดือนแรกของปีนี้เพิ่มขึ้นถึงร้อยละสามจากปีที่ผ่านมา